ตอนนี้ผมจะประกาศสตาร์เชฟที่ได้ สิบห้า คะแนนก่อน
เขาจะได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของเราในทันทีนะครับ

เย้ ไอ้ยาเจ๋งมากเจ๋ง
Happy สุดๆครับ ผมคิดว่าผมไม่ได้ทำให้ไปไข่หนานและพี่หยางกงหรูต้องผิดหวัง

เย่เชียน หวังหลิน ผู้ที่ได้รับคะแนนโหวตเจ็ดคะแนน คือใครกันแน่นะ

ดูท่าคุณจะต้องเหนื่อยต่อแล้วนะครับ

อืม ยอดเลย

ฉันไม่อยากจะไม่อยากจะเชื่อไม่อยากเชื่อเลยจริงๆอะ
เยเชียน ในวันนี้แม้คะแนนจะต่างกันแค่หนึ่งคะแนน
ความจริงแล้วตลอดการเดินทางนี้คุณสามารถที่จะแสดงความสามารถออกมา
และความกระตือร้นที่มีต่อการทำอาหาร
อาหารทุกจานล้วนสร้างความประทับใจให้แก่พวกเรา
หวังว่าในอนาคตคุณจะยังคงรักษาความกระตือรือร้นในการทำอาหารไว้นะครับ

ถ้าหากวันนี้ฉันแพ้ในรอบสี่คนสุดท้าย ฉันอาจจะรู้สึกแย่
แต่ฉันคิดว่าการได้เข้ามาถึงรอบ สาม คนสุดท้าย ก็ถือว่ามาได้ไกลมากแล้วล่ะค่ะ
วันนี้ไม่มีผู้แพ้

ทำไมฉันถึงรู้สึกเหมือนท้าดวลแพ้เลยล่ะ
เพราะว่าวันแรกที่มาก็มีคนเยอะแบบนี้เลยพอหันกลับไปรู้สึกเหมือนย้อนกลับ
ดวลในสัปดาห์แรกเลยนะคะ วันนี้ฉันมาเพื่อท้าดวล
หันกลับไปเหมือนกัน พบคนเดียวกัน
เป็นเหมือนเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานเลย

ฉันยังคงยืนอยู่บนเวทีสตาร์เชฟ
อยู่กับพวกเขาทุกคน ดูพวกเขาแข่งขันไปด้วยกัน
สิ่งที่ฉันได้จากที่นี่ทำให้ฉันรู้จักห้องครัวใหม่อีกครั้ง
เพราะว่าห้องครัวไม่ใช่เพียงสถานที่ที่ทำให้คุณอิ่มครบสามมื้อ
แต่ฉันค้นพบความสนุกจากที่นี่
มันเป็นสถานที่ที่มหัศจรรย์มาก
เอาล่ะทั้งสองท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของพวกเรานะครับ
พี่หวังหลินสู้ๆ

ผู้ชมทุกท่าน พวกคุณคงสัมผัสได้ถึงบรรยากาศของที่นี่นะครับ
ว่ามันเดือดพล่านขนาดไหนเน่ะ

นี่คือรอบชิงแชมป์ระดับประเทศของรายการ
สิ่งที่คุณเห็นด้านหลังผมนี้คือเคาน์เตอร์รูปทรงเกือกม้า
จะทำเมนูชิงแชมป์ที่เคาน์เตอร์ด้านหลังผมนี่แหละครับ
ใครจะคว้าชัยไปครองมาชมกันได้เลย

การแข่งในรอบนี้สุดยอดเชฟทั้งสองท่าน
ต้องทำเมนูออเดิร์ฟอาหารจานหลักและของหวานให้เสร็จ

มีเวลา สี่สิบห้า นาที เมนูที่ สอง อาหารจานหลัก มีเวลา หกสิบ นาที เมนูที่ สาม ของหวาน มีเวลา สี่สิบห้า นาที
ทุกครั้งที่ทำอาหารแต่ละเมนูเสร็จ กรรมการทั้งสามท่านจะชิมอาหารและสรุปผล
พิจารณาของทั้งสามเมนูเพื่อเลือกแชมป์ประจำปีของรายการ
การแข่งขันชิงชนะเลิศกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
ขอเชิญพบกับสตาร์เชฟของพวกเรา เชิญพบกับหวังหลินครับ
ราชินีอาหารทะเลหวังหลิน

ดูนี่สิ จะได้รู้ว่าอะไรเรียกว่าทักษะการใช้มีดจางเลี่ยงมาชิมนี่หน่อยสิ
ปรุงอาหารเลิศรสระดับมืออาชีพเอาชนะทุกคน
เมนูนี้เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบเลย
ทุกสิ่งที่เธอทำทำให้ห้องครัวเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะยินดี
เอาหม้อหุงข้าวของพวกเขาออกไปให้หมดเลย
ฉันไม่ไป ฉันไม่ไป ฉันไม่ไป
ดังนั้นหวังหลินคุณคือผู้ชนะของรอบนี้

วันนี้เป็นการแข่งขันรอบสุดท้ายแล้วฉันจะประมาทไม่ได้
และอีกท่าน ขอเชิญพบกับ จางเลี่ยง
เซียนอาหารร้อยรสจางเลี่ยง สุขุม มีสมาธิ
สตาร์เชฟทุกท่านดูนี่นะครับ เมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างสมบูรณ์เลย
ทักษะทำอาหารอันโดดเด่นพังงาดขึ้นเป็นคู่แข่งของทุกคน

ในครัวสตาร์เชฟจะไม่มีใครมีความสามารถพอที่จะสั่นคลอนตำแหน่งของผมได้เลยครับ
และเขาพิสูจน์ฝีมือให้เห็นแล้ว จัดโต๊ะกันก่อนนะเพราะเรา
จัดจานและเตรียมเสิร์ฟแล้ว สตาร์เชฟนอกจากคุณแล้วจะเป็นใครไปได้ ผม
ไม่ออมมือแน่นอน

เราต้องทำให้เต็มที่ หวังหลิงจางเลี่ยง วันนี้พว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
พวกคุณอยากได้ไหมอยาก ได้ อยาก ได้

กรุณาวางมือทั้งสองข้างของพวกคุณบนกล่องปริศนา
ขออย่าให้เป็นวัตถุดิบดำๆอีกเลย เพราะนี่เป็นการแข่งขันรอบชิงแชมป์

นี่คือตำราอาหารสำหรับพวกคุณนะ โอ้โหเก๋มาก
ในนั้นบันทึกเมนูอาหารที่พวกคุณเคยทำ
ดมากอะจริงด้วย เป็นอาหารที่พวกเราเคย ทำหมดเลยอะ ใช่
เวลาที่ดูตำราอาหาร ฉันรู้สึกภูมิใจ ประทับใจ
มันไม่ง่ายเลยจริงๆ อิจฉาจัง ฉันอยู่ห่างจากตำราอาหารนั้นแค่ก้าวเดียวเอง
หวังหลินจางเลี่ยง ผมไม่รู้ว่าพวกคุณได้สังเกตเห็นไหม หน้าสุดท้ายของตำราอาหารนั้นว่างเปล่า

ซึ่งอาหารรสเลิศของเขาจะถูกบันทึกไว้ในตำราอาหารเล่มนั้นอย่างสมบูรณ์ และได้รับการตีพิมพ์ครับ

การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในค่ำคืนนี้ พวกเราคิดว่าไม่จำเป็นต้องกำหนดเมนูใด ๆ ให้พวกคุณ
แต่จะปล่อยให้พวกคุณรังสรรค์เมนูอาหารอย่างเต็มที่ โดยทำอาหารทั้งหมด สาม เมนู
ด้วยเมนูที่พวกคุณคิดว่าสมบูรณ์แบบที่สุด น่าตื่นตะลึงที่สุดเพื่อชิงแชมป์ในครั้งนี้
ซึ่งอยู่ด้านหลังผม และจะทำการโหวตครั้งสำคัญในท้ายที่สุด
สตาร์เชฟทั้งสองจงเผยความสามารถของคุณออกมาและรังสรรค์อาหารสามเมนูที่คุณคิดว่ายอดเยี่ยมที่สุดในชีวิต
การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศเริ่มต้นขึ้นณบัดนี้

ออเดิร์ฟ สี่สิบห้า นาที

สู้ โอเค สู้เซ่ออะไรดูสถานการณ์ไม่ออกเหรอ
ทางด้านจางเลี่ยงเขาหยิบผักกาดขาวมา

ในเมื่อจะทำเมนูเรียกน้ำย่อยให้เหล่ากรรมการ

เมนูออเดิร์ฟที่ฉันจะทำก็คือเชอรี่ตับห่าน
ผัดตับห่านให้มีกลิ่นหอมก่อน แล้วค่อยราดซอสลงไป
พอผัดเสร็จก็เอาไปแช่แข็ง แล้วนำมาปั้นเป็นก้อนกลมๆ

ต้องบี้ตับห่านให้ละเอียด
บี้ในตะแกรงนี้เลย เอาให้ละเอียดเลย
เมนูออเดิร์ฟผักกาดขาวนึ่งซอสมัสตาร์ดของผมจะใส่กุ้งหวานกับปลาซาดีน
สองอย่างนี้เป็นวัตถุดิบที่เราใช้เป็นประจำอยู่แล้ว
ตอนนั้นผมคิดว่าควรจะเพิ่มความเข้าใจในอาหารไปในเมนูนี้สักหน่อยหนึ่ง

ตอนที่แช่แข็งมันไม่ยอมจับตัวเลย

เพราะถ้ามันไม่ยอมจับตัวกันเมนูนี้ของฉันต้องแพ้แน่
ฉันต้องรีบทำให้มันจับตัวกันให้ได้

เหลือ สิบห้า นาทีสุดท้ายแล้วครับ

ต้องจับตัวกันนะ จับตัวกันสิ

ถ้าไม่ยอมจับตัวกันเมนูนี้ก็ต้องพังแน่นอน

ฉันจะใช้ทีเด็ดแล้วล่ะนะ พลาดตอนสุดท้าย
หวังเหลยสติแตกแล้วผมคิดว่าน่าเสียใจมาก

แชมป์ระดับประเทศเขาก็คือ